คุณผู้ชมครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
เราก่อติดเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ฝนที่ตกลงมาลมกระโชคแรงลูกเห็บที่ตก
ในวันนี้มาเกาะติดกับอีกหนึ่งอย่าง
ที่จะตกลงมาจากบนท้องฟ้าเช่นเดียวกัน
แต่ว่าไม่ใช่เกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นฝีมือของมนุษย์
นั่นก็คือสถานีอวกาศที่มีชื่อว่าเทียนกงหนึ่ง

สูญเสียการติดต่อกับฐานบริเวณพื้นโลก
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาขณะนี้เอง

การว่าอีกไม่กี่วันหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะตกลงมายังพื้นโลก
โดยไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าจะไปตกตรงจุดไหน
แต่แน่นอนนะครับพื้นที่สีแดงทั้งหมดนี้เป็นจุดที่คาดการณ์ว่า
ดาวเทียมหรือว่าสถานีอวกาศแห่งนี้จะตกลงมา
หนึ่งในนั้นคือเมืองไทยของเรานั่นเอง
จะสังเกตว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วย
ล่าสุดสถานการณ์ณขณะนี้เป็นอย่างไร
โอกาสเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่สถานีอวกาศลอยลงมาตก
ไขคำตอบให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเรามีความเสี่ยงแค่ไหน
ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันของ สถานีอวกาศเทียนกงหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลียนะ
ด้วยความสูงที่ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ โดยความสูงโดยเฉลี่ยจะลดแต่ละวันก็คือ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
แล้วก็สำหรับสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่งจะผ่านประเทศไทยเนี่ยสองรอบต่อวันนะครับโดยเฉลี่ย
ว่า สถานีอวกาศเทียนกงจะตกสู่พื้นผิวโลกในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้
ในละติจูด สี่สิบสาม องศาเหนือ และละติจูด สี่สิบสาม องศาใต้
ข้อมูลนี้ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะติดต่อกับดาวเทียมนี้ได้เลย
ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าตกที่ไหนวันไหนเวลาใด
ดังนั้นพื้นที่ประเทศไทยคือจุดเสี่ยงที่เราต้องจับตากันต่อไปนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ